ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผบตรท่านใหม่ได้สั่งยกเลิกด่านตรวจทั่วประเทศนะฮะ
จนกว่าจะมีความโปร่งใสแล้วก็มีมาตรฐานนะครับค่ะล่าสุดตอนนี้นะครับ
ด่านตรวจโฉมใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับมีแนวทางปฏิบัติที่สร้างความโปร่งใสตรวจสอบได้
มีมาตรฐานสากลนะครับเริ่มทดลองใช้เนี่ยสี่ทุ่มคืนวันนี้อย่างในท้องที่สอนอทองหล่อเนี่ยก็มีด่านตรวจ
นะฮะคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณปิยชาติครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการกลับมาตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์และป้องกันอาชญากรรมนะครับหลังจากที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีนโยบาย Set Zero ด่านทั่วประเทศไปเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาครับและด่านนำร่องก็คือด่านหน้าสน.ทองหล่อที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้นะครับจะเห็นว่ามีการ

กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสิบสองนายหากเป็นด่านขนาดกลางจะใช้กำลังตำรวจเก้านายครับด่านขนาดเล็กจะใช้กำลังตำรวจเจ็ดนายนะครับ ซึ่งสำหรับการตั้งด่านนะครับหลักการก็จะต้องได้รับการอนุมัติจาก ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับ ไปนะครับมีแผนการปฏิบัติงานชัดเจนมีป้ายมองเห็นชัดเจนนะครับแนวทางป้องกันการทุจริตนะครับจะมีการตั้งโต๊ะตรวจวัดแอลกอฮอล์แบบยืนยันผลนะครับ
ไฟส่องสว่างมากพอและเป็นสถานที่เปิดเผยนะครับ การกำหนดสถานที่ตั้งจุดตรวจนะครับข้อมูลคนเมาแล้วขับในพื้นที่ สถิติอุบัติเหตุจากเมาแล้วขับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเมาแล้วขับ ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ประชาชนและมีที่จอดรถมีกล้องวงจรปิดมีสัญญาณไฟวับวาบนะครับซึ่งการทดลองตั้งจุดตรวจในครั้งนี้
เป็นแนวทางของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่จะเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้และก็มีมาตรฐานในการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกนะครับก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมนะครับด่านแรกนะครับที่มีการตั้งแบบโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานครับซึ่งด่านแห่งนี้นะครับก็จะเป็นด่านนำร่องเพื่อที่จะ
อีกหลายๆสถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่นี่นะครับปิยชาติคงถิ่นรายงานจากหน้าสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อครับ ขอบคุณครับคุณปิยชาติครับก็เป็นด่านที่เริ่มกลับมาอีกครั้งทดลองใช้วันนี้ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ